ส่วนผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับวันนี้ได้เพิ่มมาสี่เหรียญทองนะครับ
ส่วนจะได้จากอะไรบ้างไปติดตามรายละเอียดกันนะครับ
เริ่มจากวอเล็กบอลชายหาดทีมหญิงนะครับ
ประกอบไปด้วยวรพัฒน์สอนและดาลงธนรัฐาอุดมชวีคณิษฐาหงพัก แล้วก็ลำไพพฤกษ์นุ่มวงนะครับ
คือจะต้องลงสนามทั้งหมด ห้า นัดเจอกันทั้งหมดนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ไทยก็ชนะอินโดนีเซียได้สองต่อหนึ่งคู่นะครับ
คว้าชัยห้านัดรวดคว้าเหรียญทองแรกในรอบแปดปีนะครับ

ทำเวลา สองชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที สิบแปด วินาทีก็คว้าเหรียญเงินได้สำเร็จนะคะ
แต่ดูควันหลงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวานนี้รอบรองชนะเลิศเอาชนะเมียนมาร์ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
โดยได้ประตูชัยจากอรพินแหวนเงินนะครับตัวสำรองยิงได้นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ

คุณนวลพันธ์ล่ำซำอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็แสดงความยินดีกับทัพชาบาแก้วผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
ข้อความนะครับก็ บอกว่าขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับ
ที่เหนื่อยกันมากกว่าจะชนะได้แล้วก็เข้ารอบชิงได้อีกครั้งนะครับ
เชื่อว่าคนไทยก็เชียร์พวกเธอเหมือนกันเหรียญทองใกล้เข้ามาแล้วครับ

หกสิบแปดเหรียญทองอันดับที่สองเวียดนามสามสิบสามเหรียญทองขณะที่ไทยนะคะ
ได้มาแล้ว ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองอยู่อันดับที่หกนะคะ
คว้ามาได้สี่เหรียญทองสำหรับนักกีฬาไทยนะคะ
ได้จากวอเล็กบอลชายหาดทีมหญิงเปตองชายคู่เปตองหญิง
แล้วก็ล่าสุดนะไปตองหญิงคู่นะคะ
และล่าสุดก็คือเรือแคนูหนึ่งร้อยเมตรชายค่ะ
เป็นประเภท หนึ่งพัน เมตรชายนะครับเรือแคนู